จังหวัดนครราชศรีมามีรถกระบะคันหนึ่งปรากฏว่ามีเหมือนกับรถเก๋งสองคันน่ะ

แล้วคือรถกระบะคันนี้มาถูกรถเก๋งสองคันที่ไล่ปาดกันไปมาเนี่ยคือชน
ได้รับความเสียหายแต่ยังดีไม่ได้รับอันตรายแต่ปัญหาคือคู่กรณีเขาไม่ยอมชดใช้เนี่ยสิคะ

คือรถ กระบะคันนี้คือจอดเฉยๆอย่างที่ เห็นค่ะ โอ้โฮเดี๋ยว ๆ ๆ พี่
คือรถกระบะน่ะเขาจอดกันอยู่เฉย

เขาก็เลยเดือดร้อนไปด้วยรถก็พังเสียหายนะคะ

บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดได้ว่ารถเก๋งสองคันเนี่ยมันปาดกันไปมา
แล้วพยายามจะแซงแล้วมันแซงไม่พ้นก็เลยมาชนแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่สองมีนาคม
บนถนนสองเลนวิ่งสวนทางกันค่ะ
พื้นที่อำเภอเสริงสางนครราชศรีมา
นางสาวอมราวดีแสนลาอายุยี่สิบเก้าปีเธอเล่าว่า

ออกมาจากตำบลโนนสมบูรณ์มุ่งหน้าไปเสริงสาง
แล้วระหว่างทางมาเจอรถเก๋งสองคันนี้ค่ะ
คือตอนแรกสองคันนี้ขับแซงรถของเขาไปแล้วนะ

ก็คือมีภาพจากสองจุดที่เราเห็นนะคะ
ตอนแรกเห็นสองคันนี้แซงเข้าไป
แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้แหละที่เขาจอดอยู่แล้วรถมันพุ่งมาชนนะคะ
บอกว่าเห็นขับแซงกันปาดกันไปปาดกันมา
ก็เห็นท่าไม่ดีเพราะกลัวว่าจะมีปืนเลย
ก็เลยมีการชะลอรถและหยุดรถก่อน

จากนั้นสองคันนี้เลี้ยวกลับมา
แล้ววิ่งสวนมาคือตอนแรกอะแซงไป

ขับไล่เบียดกันมาจนมาถึงตรงนี้ที่เขาจอดอยู่

ด้านหน้าฝั่งขวาพังยุบห้องเครื่องพังเสียหาย

ในขณะที่มิซูบิชิสีเทาอีกคันก็เฉียวชนรถของตัวเอง
คือมาโดนทั้งสองคันเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากชนชดใช้ไหม
ไม่ขับหลบหนีไปอะค่ะ
หลังเกิดเหตุคนกับรถเก๋งคู่กรณีทราบชื่อคือนายสมคิด
ก้อนกิ่งอายุห้าสิบสามปีเนี่ยคนนี้ลงมาจากรถ
แล้วก็มาบอกว่าประเมินราคามาเลยเดี๋ยวจะรับผิดชอบ
ทีนี้ทั้งทางเจ้าของรถกระบะกับคุณสมคิดเนี่ย
ก็เลยไปตกลงกันต่อหน้าพนักงานสอบสวนสพเสริงสาง
ช่างมาประเมินความเสียหายตีราคาเจ็ดหมื่นกว่าบาท
แต่คู่กรณีบอกว่าเอารถเสียหายแค่นี้ซ่อมหมื่นเดียวก็พอ

ก็เลยเดือดร้อนค่ะต้องเสียเงินค่าซ่อมเบื้องต้นไปเองห้าพันบาท
แล้วก็ยังเป็นค่ารถยกด้วยนะยังไม่รวมถึงค่าซ่อมอื่นนะ
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ยอมมาเจรจาดีเดี๋ยวจะฟ้องร้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ
กรณีติดต่อมารับผิดชอบหนูไม่อยาก เรื่องถึงลงถึงศาลถ้าถึงศาลนะพี่หนูหนูบอกเลยหนูเอาเอาถึงที่สุดแน่นอนหนูคิดทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายแน่ๆแล้วหนูติดต่อทนายแล้ว
หนูไม่ได้นิ่งหนูไม่ได้เฉยหนูแค่รอให้คุณติดต่อมารับผิดชอบเราจะได้ไม่ต้องดำเนินเรื่องเราต่างคนต่างจะได้ทำมาหากินต่อไปจะได้ไม่ต้องมีปัญหา เนี่ยค่ะคุณอมราวดีบอกว่าเธอต้องใช้รถคันนี้
ไปส่งหลานไปโรงพยาบาลทุกสัปดาห์แล้วค่าซ่อมไหนจะ

เธอบอกเธอไม่ผิดอะไรเลยอยากขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ

เออตายแล้วขนาดไปตกลงกันที่สอนอแล้วยังตกลงกันไม่ได้เลยนะคะ